มาที่อีกประเด็นนึงตอนนี้เป็นประเด็นที่หลายคนถกเถียงกันมากนะคะ
คือหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าน้องขับรถเองจริงหรือเปล่า
เพราะว่าที่นั่งฝั่งคนขับดูไม่ค่อยมีร่องรอยการชนเลย
แต่ฝั่งที่นั่งข้างคนขับเนี่ยสภาพรถยับเยินมาก
น้องน่าจะนั่งข้างคนขับหรือเปล่าถึงได้เสียชีวิตแบบนั้น
เรื่องนี้ทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เอาคลิปวีดีโอจากกล้องวงจรปิดมายืนยัน
นี่แหละค่ะเป็นภาพวินาทีที่รถเนี่ยเสีย
กมาแล้วก็ชนเข้ากับข้างทางอะนะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบนทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์
ถูกบันทึกไว้เวลาตีสองสิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็เป็นรถยนต์ที่เห็นเนี่ยก็คือรถของนางสาวปุณณดาสิริชัยสกุลหรือว่าน้องบันนี่เฟีย
นางแบบนิตยสารเพลย์บอยที่ขับมาด้วยความเร็วนะคะ โดยลักษณะเนี่ยขับอยู่ที่ช่องทางที่สองค่ะ
ขับสายไปมาตลอดทางจากนั้นมีการเร่งความเร็วเพื่อขึ้นแซงรถยนต์คันที่อยู่ด้านหน้า
เพื่อที่จะเข้าช่องทางที่สามแต่ปรากฏว่าแซงไม่พ้นนะคะ
ทำให้รถยนต์ของน้องบันนี่เฟียเนี่ยเสียหลักไปชนกับขอบแบรีเออร์
ก็เลยเป็นเหตุให้น้องเสียชีวิตแล้วก็เพื่อนชายที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่า
หลังจากที่มีกระแสวิภาควิจารณ์เยอะมากๆว่าน้องไม่น่าเป็นคนขับเองอาจจะเป็นคนอื่นขับหรือเปล่า
เรื่องนี้รักษาราชการแทนผบชนก็เลยบอกนะคะว่าคลิปวิดีโอเนี่ย
ยืนยันชัดเจนแล้วว่า น้องขับมาด้วยความเร็วนะ ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีการขึ้นแซงรถที่อยู่ด้านหน้าแต่แซงไม่พ้นก็เลยเสียหลัก
แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดขึ้นจนน้องเสียชีวิต
ซึ่งเรื่องนี้บอกว่าน้องเนี่ยขับเองจริง
แล้วก็จากการตรวจสอบภายในรถยนต์คันเกิดเหตุนะคะ
มีขวดสุราวางอยู่ข้างที่นั่งฝั่งคนขับ

ผู้ตายไม่น่าจะคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ

เพราะว่าหลายคนที่รู้จักน้องก็บอกว่าน้องเป็นคน
ถึงน้องจะเป็นนางแบบเพลย์บอยแต่น้องไม่ได้เป็นคนแบบว่า
ดื่มเหล้าเมามาคือน้องเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์

สาเหตุที่ว่าเมาไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็บอกว่าตอนนี้ต้องรอแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบรายละเอียดอยู่
แล้วก็รอผลตรวจสอบรถยนต์จากผู้เชี่ยวชาญด้วยว่า
ตกลงแล้วเนี่ยน้องดื่มแอลกอฮอลหรือเปล่า
แล้วก็มีสาเหตุของการเสียชีวิตจริงที่แท้จริง

เป็นอย่างไรในรายละเอียดก็เดี๋ยวรอผลตรวจออกมาค่ะ
ค่ะแฟนนุ่มที่นั่งรถไปด้วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ

ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันบอกว่า
ก็ไปนัดเจอเพื่อนก่อนที่จะเกิดเหตุ
บอกว่าตัวเองเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าตัวน้องนางแบบเนี่ยไม่ได้ดื่ม
ก็เลยให้น้องนางแบบขับรถ
แล้วก็เป็นรถส่วนตัวของน้องนางแบบด้วย

แต่ญาติโดยเฉพาะน้องสาวของบัน นี่เฟียนางแบบที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ อืม

ไม่เชื่อว่าพี่สาวขับรถเอง
เพราะว่าปกติถ้าไปเที่ยวหรือว่าเหนื่อยก็จะไม่ขับรถ
แล้วก็ยืนยันว่าพี่สาวไม่ดื่มแอลกอฮอลแน่นอน
ถึงแม้ว่าจะพบขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่ภายในรถก็ตาม
คือจะบอกว่าขวดที่บอกว่าวางอยู่ที่นั่งฝั่งข้างคนขับ
จริงก็คือตรงคอนโซลตรงกลางที่เขาจะมีร่องเอาไว้ให้วางแก้ว

เดี๋ยวรอความคืบหน้าต่อไปนะคะ